นอกจากการประชุมรัฐสภาวันนี้
ประชุมของตุลาการสารรัฐธรรมนูญล่ะคุณผู้ชม
ก็จะมีการประชุมพิจารณาคำร้องฮะ
วินิจฉัยสมาชิกภาพของคุณพิธากรณี
เพราะเพราะถ้าหากศาลรับคำร้องจากกกตเนี่ย ครับ
อาจจะมีคำสั่งให้คุณพิธาหยุด

จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัยอย่างใดอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม
งั้นถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าดอมพูดมาแบบนี้นอกจากเก้าโมงครึ่ง
เขาจะเริ่มอภิปรายกันก่อนใช่ไหมว่าจะเสนอชื่อซ้ำไม่ซ้ำอะไร

แล้วถ้าเกิดว่าสารออกมาปุ๊บประชุมเสร็จแล้วมีมติ เออ
สมมุตินะถ้าให้คุณพิทาหยุดปฏิบัติหน้าที่

พิธาก็อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการโหวตนายกด้วย
แต่ยังมีสถานะการเป็นแคนดิเดตนายกอยู่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมไอ้ประเด็นนี้ว่า
ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
มันก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจของสวด้วยไม่มากก็น้อย
แล้ววันนี้เราก็ลุ้นกันด้วยใช่ไหมรอบที่แล้ว สี่สิบสาม คนไม่มา
ไม่มาแสดงตัว วันนี้ไม่รู้จะมาเติมเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วสี่สิบสามคนนั้นถ้ามาหมดนะกรณีถ้ามาหมดเนี่ย
จะเป็นเสียงที่เติมให้กับคุณพิธาหรือไม่

โดยวันนี้ครับที่ห้องประชุมชั้นเก้าสารรัฐธรรมนูล
อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนี่แหละ
ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูลเขาจะประชุมกัน
ตามกระบวนการหากสารรับคำร้องไว้วินิจฉัยแล้ว
ก็จะตรวจสอบตามพยานหลักฐานตามขั้นตอนการพิจารณาคำร้องของศาล
และจะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องก็คือคุณพิธา
หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
แต่คุณพิธาสามารถยื่นคำชี้แจง
เพื่อแก้ข้อกล่าวหาได้ภายในสิบห้าวัน
รวมทั้งอาจสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จัดส่งเอกสารเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาวินิจฉัยได้ด้วยครับ

คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูลเก้าท่าน
ที่จะเป็นผู้ชี้ขาดเรื่องนี้มีใครบ้าง
ประธานสารรัฐธรรมนูญก็คือท่านวรวิทย์กังสสิเทียมครับ
ส่วนตุลาการสารรัฐธรรมนุนอีกแปดท่านประกอบไปด้วย

นายปัญญาอุชชาชน
นายอุดมสิทธิวิรัตธรรม

นายจิรนิตหวานนท์

และนายอุดมรัฐอมฤตครับ
ส่วนการปฏิบัติของสภาผู้แทนราษฎรที่หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่า
อ้าวแล้วถ้าผลตัดสินคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
สั่งให้คุณพิธาหยุดทำหน้าที่สสแล้ว
คุณพิธา จำเป็นต้องเดินออกจากที่ประชุมสภาเลยหรือเปล่า
เรื่องนี้ครับเลขาธิการสภา
อย่างนางพรพิษเพชรเจริญบอกว่าโดยปกติ
จะไม่มีการประกาศใดในที่ประชุมจนกว่าจะได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการ

ส่วนจะใช้เวลานานแค่ไหนนั้นเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะส่งมานานแค่ไหนล่ะ

คำสั่งสารมาถึงก็ปฏิบัติตามนั้นทันทีครับ